ตลอดตลาดมาแล้วจ้า มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดดีกว่าเช็คราคาสินค้ากันวันนี้นะคะ
มาดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้กันหน่อยเป็นยังไงบ้างมาเลยค่ะ
หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวค่ะสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะคะ
ราคาเนื้อสัตว์ยังคงที่ไปดูราคาของเห็ดกันบ้างดีกว่าวันนี้
เห็ดฟางหนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้นะคะ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมจ้า